ทีนี้ไปที่เชียงใหม่ไปดูเหตุการณ์ประทึกกันหน่อยนะฮะ
มีคนร้ายไปขโมยรถกระบาดคันนี้ขับหนีไป
ตำรวจเขาทราบเรื่องมีการแจ้งไป
ตำรวจพยายามไล่ล่าคนร้ายรายนี้คุณผู้ชมเนี่ย

ตำรวจเขาพยายามไล่ล่านะฮะนี่ดูภาพไปพร้อมกันเลยแล้วกันนะครับ
ตำรวจสพเมืองเชียงใหม่ขับรถไล่ลากคนร้ายที่พยายามขโมยรถของชาวบ้านหลบหนีไป
เป็นกระบะสีขาวมีหลังคาสีดำที่ขับผ่านไปสักครู่เนี่ย
คือเจ้าของเขาจอดติดเครื่องไปกดเงิน

ตำรวจก็เลยรับแจ้งมาขับรถไล่ล่าคนร้ายรายนี้
พร้อมกับตรวจสอบภาพจากกล้องวงจรปิด
ทราบว่าคนร้ายเนี่ยนะนำรถไปจอดเอาไว้ที่บริเวณหน้าสุเหล่า
ห่างจากจุดเกิดเหตุประมาณเพียงหนึ่งกิโล
ก็นำกำลังปิดล้อมไปนี่ไปปิดล้อมที่นี่
นี่นายคนนี้แหละฮะแต่ก่อนเจอสภาพนี้มันมีเหตุการณ์เกิดขึ้น
ตอนนั้นเนี่ยตำรวจเข้าไปชาร์จปรากฏว่านายคนนี้พุ่งเข้าใส่เอามีด
พยายามที่จะไปฟันใส่ตำรวจครับ
พยายามจะเอามีดฟันใส่ดาบตำรวจปริญญาปราบหง
ซึ่งเป็นผู้บังคับหมู่ทำหน้าที่ปฏิบัติงาน

พยายามจะแย่งครับแย่งปืนจากเอวตำรวจอีก
ดาบตำรวจเองก็เลยชักปืนขึ้นมายิงใส่คนร้ายไปหนึ่ง
เป็นการป้องกันตัวและเข้าไปชาร์จตัวจับกลุ่มแบบนั้นนะ
หลังจับกลุ่มเสร็จคนร้ายยังเถียงนะ
ตำรวจตั้งใจยิงขาผมตำรวจตั้งใจยิงผมอย่างเงี้ฮะยังเถียงอีกนะครับ
ค่ะ นะฮะตำรวจก็เลยอะจับเอามือไพ่หลังใส่กุญแจมือนะฮะ
เอาไปส่งโรงพยาบาลก่อนครับนะฮะ
ตำรวจที่บาดเจ็บก็ต้องไปส่งโรงพยาบาลนะฮะ
แล้วก็แจ้งข้อหาผู้ต้องหาเองเรื่องของข้อหารักทรัพย์
แล้วก็ต่อสู้การขัดขวางการปฏิบัติหน้าที่ของตำรวจ
และทำร้ายร่างกายเจ้าหน้าที่ด้วยนะฮะก่อนที่เจ้าของรถเองก็คือคุณมานิต
แดงเมืองครับเป็นกำนันตะบนสองแควก็มารับรถคืนไปแล้วก็สอบปากคำเพิ่มเติมด้วย
ทีมข่าวไปคุยกับดาบตำรวจปริญญาครับว่าโอ้ยท่านมีของดีหรือเปล่าเนี่ย
โดนฟันเนี่ยฟันไม่เข้าฉลับไปนิดเดียวบาดเจ็บเพียงเล็กน้อย
ท่านก็บอกว่านี่ ผมนะมีพระสมเด็จกับพระกริ่งเอาไว้ในกระเป๋าเสื้อ

ครับพระกริ่งกับทางด้านของพระสมเด็จนะครับ